คุณผู้ชมค่ะจากเรื่องหนี้สินต่าง
อีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่มีเนี่ยดีมากนะ
การไม่มีโรคเป็นลาบอันประเสริฐ
คุณผู้ชมค่ะเป็นคำที่หลายคนต้องการ
เพราะว่าไม่มีใครอยากสุขภาพไม่แข็งแรงหรอก
หนึ่งในนั้นค่ะมันบรรทอนจิตใจเวลาแบบไม่แข็งแรงเนาะ
นักแสดงตลกวลีฮิตติดปากถั่วต้วม

มีน้ำแดงเรากินน้ำส้วมมีน้ำส้วมเราจะกินน้ำแดง

พี่แอนนาชวนชื่นหรือว่าอาแอนนาของเรานี่นะ
ปีนี้อายุจะเจ็ดสิบแล้วคุณผู้ชมค่ะเห็นสดใสแบบนี้
ร่างกายก็ต้องซุดโทรมไปตามวัยทำใจยอมรับอยู่หรอกนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดอยู่ดีหัวเข่าจู่ปวดหนักเลย
หัวเข่าข้างซ้ายปวดแบบแทบจะเดินไม่ได้เลย
ไม่รู้สาเหตุของความปวดด้วยว่าเกิดจากอะไรแล้วก็เป็นอะไร
เพราะว่าเพิ่งไปโรงพยาบาลนัดทำเรื่องตรวจมา
รับว่ากังวลมากแล้วก็เครียดด้วย
หลักคือกลัวว่ามันจะเดินไม่ได้หรือเปล่ากลัว
หมอสั่งห้ามเดินเพราะถ้าเป็นแบบนั้นยากยากเลยค่ะ
เพราะว่าตัวเองจะไปถ่ายละครไม่ได้
แล้วพอถ้าถ่ายละครไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
หารายได้สิหารายได้เอาไงดี
ตอนนี้ได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้เป็นแบบนั้นเลยค่ะ

แล้วก็เจียมตัวเราว่าตอนนี้สังขารเรา
มันเริ่มซุดโทรมแล้วก็ใช้ตามที่เรามีอยู่

แบบหยุดห้ามเดินเพื่อให้มันแบบดีขึ้นหรืออะไร
กลัวสิมันกระทบกับงานเราอะใช่ไหม
เราก็ยังไม่ได้มีเก็บมีกินเหลือเฟือ
ถ้าเราหยุดทำงานเราก็ไม่มีกิน

แต่ก็ปลอบใจตัวเองตลอดว่าคงไม่เป็นไรมากหรอก
แต่มันก็ยังเดินได้แค่เคล็ดขัดยอกนิดหน่อย
เราไม่ใช้ข้างซ้ายเท่าไหร่มันก็เดินได้
ยังรับงานอยู่นะครับติดต่องานมาได้นะครับ